ตู่กาหัวสนชหลับในสภาไม่ต้องเป็นอะไรอีก
ส่งภาพให้ประธานสนชจัดการวากสื่อถามแต่เรื่องไร้สาระ
อันนี้พาดหัวแล้วก็ภาพข่าวนี้ก็เป็นประเด็นอยู่เหมือนกันคุณผู้ชมเนี่ย
ที่มีกลุ่มชาวนามาพบกับนายกรัฐมนตรีนายกนั่งนี่กลุ่มชาวนานั่งนี่
แต่ที่เป็นประเด็นคือเสื้อ
เอาล่ะเดี๋ยวทีนี้จะถูกโจมตีกันล่ะว่า
มีกองหนุนหรือว่าจัดฉากในการที่ให้ชาวนาเข้ามาพบหรือเปล่า
นักข่าวก็ไปถามเหมือนกันนายกรู้สึกยังไงที่มีคนใส่เสื้อแบบนี้
มุมนี้เห็นทั้งเสื้อเห็นทั้งหน้าท่านนายก
เอาเรื่องอะไรก่อนดีเมื่อวานนายกก็ฉุนเหมือนกัน
ค่ะเรื่องที่มีสมาชิกสนชมาร่วมฟังการพิจารณางบประมาณปีหกสอง
คือนายกรัฐมนตรีก็ขึ้นชี้แจงเกี่ยวกับเรื่องของการของงบ
ชั่วโมงแรกตอนเข้าห้องประชุมตอนเข้าสภานายกก็หงุดหงิดบ้างแล้ว
เพราะว่าสมาชิกสนชเข้ามาช้ากว่านายก เข้ามาช้ากว่านายกก็แบบถามทำไมทุกคนยังอยู่ข้างนอกอยู่เลยรีบเข้ามาพอเข้ามา
เสร็จนายกชี้แจงไปสองชั่วโมง ในช่วงชี้แจงแหละมีภาพของสมาชิกสนชหลับ ทีนี้นายกก็คงเห็นภาพผู้สื่อข่าวไปถามนายก
สนชหลับตอนฟังท่านหรือเปล่าและยังไงดี
ฟังเสียงนายยกรัฐมนตรีตอบเรื่องนี้กันหน่อย
ก็เขาหลับเขาง่วงหรือเปล่าเราก็ไป
มองไม่เห็นเขาหลักเขาหลักที่พื้นข้างล่างไม่เห็น
พอแล้วไร้สาระเธอคำถามเธอคำถามเธอไม่ค่อยได้สาระสักเรื่องอะที่ผ่าน
มานะ ไม่ตอบอะ เขาพูดเรื่องอะไรสามล้าน
ล้านล้านเนี่ยมีอะไรบ้างตอบฉันสิ งบอะไร สามล้านล้านก็มีเรื่อง
บ้าง แล้วความแตกต่างมันคืออะไรบ้างจากรัฐบาลที่ผ่านมาตอบสิ ก็นโยบายก็คือลงฐานรากแล้วก็ในเรื่องของคมนาคม แล้วพูดไปบ้างป่ะล่ะ พูดแต่เรื่องนอนหลับแหละ ก็ใครก็

เพราะฉะนั้นใครที่หลับคราวหน้าก็เป็นอะไรไม่ได้

ก็ไม่ต้องไปอะไรพวกหลับก็ไปนอนที่บ้าน

เขาก็ทำงานอย่างอื่นเขาก็ทำนี่นะ

ก็บอกว่าอย่ามาจับผิด
ถูกเรื่องแบบนี้จนเป็นเรื่องใหญ่ไร้สาระนะฮะ

ก็เห็นจ้องถ่ายกันอยู่ตรงนั้นนั่นแหละ
ซื้อก็รู้อยู่อย่ามาซักให้โมโหไม่เอา

แต่เป็นภาพออกมาแบบนี้นะครับ
นายกรัฐมนตรีก็ได้พูดถึง

ก็โดนนายกรัฐมนตรีซักกลับเหมือนกัน

สลชหลับฉันถามเธอบ้าง

ทางด้านของพลอากาศเอกชาลี
จันเรืองหนึ่งในสมาชิกสนช.
ที่มีภาพว่าหลับในห้องประชุม

อย่างนี้ครับไม่ขอชี้แจงอะไรเกี่ยวกับภาพที่ออกไป
เพราะไม่อยากแก้ตัวและไม่รู้สึกเสียใจ
เพราะมาทำงานทุกวันและเดือนที่ผ่านมาเพิ่งไปทำบอลลูนหัวใจ
จึงมีร่างกายที่อ่อนเพลีย
นี่พูดแบบนี้นะฮะบอกไปทำบอลลูนมานะครับ
ส่วนทางด้านของรองประธานสนชว่ายังไงบ้างคุณสุภานี
ก็กล่าวขอโทษประชาชนแทนสมาชิกสนชนะคะ
ทำให้คนเข้าใจว่าสนชปฏิบัติหน้าที่ไม่เต็มที่
แต่ก็ยืนยันบอกว่าทุกคนที่ปรากฏในภาพ
ล้วนทำหน้าที่เป็นอย่างดีมาโดยตลอด
ลงพื้นที่พบประชาชนอย่างต่อเนื่อง
ส่วนกรณีสองท่านอันนี้ก็คือพลอากาศเอกชาลีจันเรืองนะคะ
กับนายแพทย์ธรรมรงทัศนานชลี

เราก็สัมภาษณ์พลอากาศเอกชาลีจันเรืองแล้วนะ
ท่านก็บอกโอ้ท่านตั้งใจทำงานทุกครั้ง
แล้วก็ท่านก็มีปัญหาสุขภาพด้วยเหมือนกัน

ผมไม่เสียใจหรอกเพราะว่าทุกครั้งที่ผมมาประชุม

แต่ทางด้านนายแพทย์ธรรมรงทัศนันชลีสนช.
หนึ่งในสนชที่มีภาพว่างีบหลับ
ปฏิเสธที่จะให้สัมภาษณ์ต่อประเด็นดังกล่าวนะ

ไม่สะดวกอยู่ระหว่างการประชุมเท่านั้นเองนะครับ

ก็อาจจะส่งผลต่อสภาพที่เห็นเนี่ยนะคะคุณผู้ชม
แล้วก็บอกว่าที่งีบหลับ
ไม่ใช่ภาพระหว่างที่นายกรัฐมนตรี
ชี้แจงรายละเอียดของร่างพรบงบหกสองช่วงเช้า
แต่เป็นภาพระหว่างการอภิปรายสักถาม

เป็นคนละช่วงเวลากัน
ไม่ใช่ว่าฟังนายกและเคลิ้มหรือหลับ แต่เป็นช่วงบ่ายแล้วต้องขอโทษประชาชนแทนสนชด้วยที่มีภาพดังกล่าวเนี่ยมันเผยแพร่ออกไปนะครับทำค่ะ ใช่
คนเข้าใจว่าสนชปฏิบัติหน้าที่ไม่เต็มที่
รองประธานสนชยืนยันว่าสนชทั้งสองท่าน

ติดตามและลงพื้นที่พบประชาชนอย่างต่อเนื่อง
ทั้งสองท่านอยู่ระหว่างรักษาอาการป่วย
ทั้งพลอากาศเอกชาลีรักษาโรคหัวใจ
นายแพทย์ธรรมรงค์ก็ป่วยเช่นกัน
เข้าใจความรู้สึกของประชาชนที่เกิดขึ้นนะ

จึงขอโทษประชาชนด้วยนะครับ
ก็ถือว่าความผิดนี้ไม่เข้าข่าย
ประพฤติผิดจริยธรรมร้ายแรง
ก็ไม่มีปัญหาต่อการดำรงตำแหน่งต่อไป
ส่วนต่อไปจะต้องออกมาตรการหรือระเบียบ
เพื่อกำชับการปฏิบัติหน้าที่เพิ่มเติมหรือไม่นั้นนะครับ
ก็บอกว่าได้พูดคุยกับประธานพรเพชรวิชิตชนลชัยแล้วนะฮะ
แล้วก็พูดคุยกับรองประธานอีกท่านหนึ่ง
คือนายสุรชัยเลี้ยงบุญเลิศชัยแล้วนะครับ
ก็บอกว่ากรณีนี้อาจจะไม่ออกข้อบังคับนะ
แต่เป็นการขอความร่วมมือจากสมาชิกสนช.
ในการปฏิบัติหน้าที่ให้เป็นไปด้วยดีเท่านั้นเองนะครับ
โอ้เป็นเรื่องเป็นราวเลยนะฮะ